ตอนนี้อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ของไทยกำลังก่อสร้างอยู่ที่ย่านเกียรติกายนะครับ
แต่ว่าก็ล่าช้ากว่ากำหนดเดิมที่ควรจะเสร็จมากว่าสามปีแล้ว
สร้างมาแล้วหลายปีนะครับแต่ว่าคืบหน้าเพียงแค่ร้อยละห้าสิบ
ปัญหาก็คือว่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือต้นปีหน้า
จะต้องคืนพื้นที่รัฐสภาที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ
ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบในวันนี้นะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายจากที่เดิมได้ พร้อมจะส่งมอบคืนสำนักพระราชวัง สัปปายะสภาสถานอาคาร
รัฐสภาแห่งใหม่ย่านเกียรติกาย
อยู่ระหว่างเดินหน้าเร่งการก่อสร้าง
เพื่อให้เสร็จสิ้นสามารถใช้งานได้ทันปลายปี สองพัน
ตามที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
ในฐานะคู่สัญญาของบริษัทซิโนไทย
ได้ต่อสัญญาจ้างออกไปอีกเป็นครั้งที่สาม
เพราะจนถึงขณะนี้มีความคืบหน้าเพียงร้อยละห้า
ล่าช้าจากสัญญาเดิมที่ต้องแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพัน
โซนสำคัญที่จะต้องเร่งรัดให้เสร็จสิ้นเป็นจุดแรก
เพื่อให้สภาผู้แทนรัศดรที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้ใช้ในการประชุมนัดแรกคือห้องประชุมใหญ่
จากที่คณะกรรมการของสภาได้วางกรอบเวลาไว้แล้วว่า
จะคืนพื้นที่รัฐสภาเดิมซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐาน

และย้ายเข้าทันทีที่การก่อสร้างอาคารทั้งหมด

ว่าหลังเลือกตั้งเสร็จการเลือกประธานสภาคนใหม่เนี่ยก็จะใช้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ ถ้าคืนได้ก็ต้องใช้ที่นี่ คือคือพื้นที่นี้มีการกำหนดวันชัดเจนหรือ ยังยังยัง
ยังยังเป็นความเป็นไทม์ไลน์ของผมที่ตั้งไว้
อยากให้สภาชุดใหม่มาเริ่มประชุมนัดแรกกันที่นี่เลย ถ้าเป็น
ตามตามตามแผนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น
ปมปัญหาสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างทอดยาวมาถึงสามปี
มาจากความล่าช้าของการส่งมอบที่ดินโรงเรียนโยธินบุรณะ
ห้องสมุดกอทมและชุมชนทอผ้า
รวมถึงความล่าช้าในการขนย้ายดิน
จากสถานที่ก่อสร้างที่ใช้เวลานานถึงหกเดือน
เพราะนอกจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
ในฐานะผู้รับผิดชอบจะไม่เชี่ยวชาญงานด้านนี้
ยังมีความไม่ชอบมาพากลในการขนย้ายดิน
หลังพบว่าถูกนำไปถมให้กับที่ดินเอกชน
ไม่ใช่นำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ตามสัญญา
นายเจรพันธ์เปลืองเลขาธิการสภาในขณะนั้น
จึงสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แต่ก่อนที่จะตรวจพบและเอาผิดข้าราชการรัฐสภาสามคน
นายเจรเองก็ต้องออกจากตำแหน่งเช่นกันตามคำสั่งคอสช.
ด้วยเหตุผลที่โครงการนี้ไม่คืบหน้า
ขณะที่เจ้าตัวร่อนจดหมายยืนยันความบริสุทธิ์
แต่กลับได้รับผลตอบแทนที่ไม่เป็นธรรม

ล่าสุดยังมีเรื่องการขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม
เพื่อติดตั้งระบบสารสนเทศและสาธารณูปโภคกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี
ก่อนจัดประมูลการจัดซื้อจัดจ้างใหม่
เพราะงบดังกล่าวเคยถูกตัดไปจากสัญญาเดิม
เพื่อทำให้งบประมาณในครั้งนั้นผ่านการอนุมัติเร็วขึ้น
นับจากนี้ทั้งฝ่ายสภาและผู้รับเหมาคงต้องเดินหน้าเต็มสูบ
เพื่อเนรมิตให้พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ได้ทันตามกำหนด
พร้อมไปกับการเจรจาต่อรองค่าเสียหาย
จากการส่งมอบพื้นที่ล่าช้า
และความผิดพลาดที่เกิดจากฝ่ายสภา
ที่ผู้รับเหมาประเมินตัวเลขไว้เบื้องต้น สองพัน ล้านบาท
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน